ท่านผู้ชมครับความคืบหน้าคดีที่ผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิต
แล้วก็ทิ้งศพไว้กลางทะเลที่พัทธลุงนะฮะ
ตำรวจเนี่ยวันนี้นะฮะออกหมายจับนะขอมาสารออกหมายจับคนร้ายได้แล้ว
ความจริงก็ควบคุมตัวไว้ได้อยู่แล้วนะครับ
ตามขั้นตอนก็ต้องขออนุมัติศาลออกหมายจับนะฮะ
ของกลางคือปืนนะครับปืนแล้วก็เรือที่ใช้ขับไปก่อเหตุนะครับ
แต่ต้องขยายผลต่อว่าจะทำคนเดียวจริงหรือไม่
เพราะพยานวันที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าผู้ตายเนี่ย
ที่เขาขับเรือไปเนี่ยถูกเรือประกบสองลำค่ะ
ก่อนจะมีเสียงปืนแล้วก็มีเสียงโยนของทิ้งน้ำนั่นแหละฮะ
ก็คือผู้ตายเขาหายไปจากเรือก็เลยไปงมหาจนเจอศพ
แล้วผู้ชายคนนี้ครับนายวรวิทย์ขุนต่างตาหรือในปุ้ย
อายุสามสิบเจ็ดปีนะสพลำปัมจังหวัดพัทธลุง
ได้ข้อมูลชัดเจนว่าเป็นคนที่ขับเรือตามประกบ
นายสิรินุ้ยสุดวัยห้าสิบแปดปีตอนไปทอดแหจับกุ้งแม่น้ำ
พอยิงเขาเสียชีวิตก็ทิ้งศพเขาลงทะเลไปเลยนะฮะ
ทะเลสาบลำปำที่พัทธลุงของกลางคือปืนลูกซองยาวนะครับ
เรือหางยาวที่ขับไปในวันก่อเหตุ
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนายสารวุฒิบอกว่า
ปืนที่เขาใช้ก่อเหตุเป็นของพ่อนะฮะพ่อชื่อนายวิเวก
ขุนต่างตา แต่ว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเห็นเรือผู้ตายเข้ามาวางทุ่นทอดแหจับกุ้ง
เป็นเขตซังซึ่งเป็นพื้นที่จับปลาที่ตัวเขาเนี่ยจับจองเอาไว้แล้ว
ก็เลยขับเรือไปหาผู้ตาย เขาอ้างว่ามีพ่อเขาเนี่ยที่พิการเนี่ยนั่งไปด้วย
พอไปถึงก็ไล่ไม่ให้จับกุ้งในพื้นที่ที่เขาจับจองเอาไว้แล้วมีปากเสียงกับผู้ตาย
ก็เลยใช้ปืนเนี่ยยิงใส่ไปสองนัดก่อนจะขับเรือหนีไปนะฮะ
จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่า นายวรวิทย์ก่อเหตุแล้วนะครับ
ก็เอาเครื่องเรือเนี่ยไปเก็บเอาไว้เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่
ให้ดูเหมือนกับว่าเรือของเขาเนี่ยเขาจอดอยู่แล้วไม่ได้ใช้งานนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาเรื่องของฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
กำลังขยายผลว่านายวิเวกผู้เป็นพ่อที่นายวรวิทย์บอกว่าแค่นั่งเรือไปด้วยเฉยเนี่ย
พิการอยู่แล้วเนี่ยนะจะก่อเหตุอะไรด้วยหรือเปล่ามีส่วนอะไรด้วยหรือเปล่า
เนื่องจากวันเกิดเหตุพยานบอกว่าเห็นเรือสองลำนะที่ตามประกบเรือผู้ตายไม่ใช่เรือลำเดียว
ปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่ทำกินในทะเลสาบลำปำเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่บอกว่ามีมานานแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
มีคนไปปักเสาไม้ไผ่เพื่อวางไซดักกุ้งแม่น้ำตลอดแนวทะเลสาบลำปำแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เห็นไหมฮะเขาจะปักแนวไม้ไผ่เอาไว้แล้วก็วางไซดักกุ้งแม่น้ำเอาไว้ เราสำรวจพื้นที่ตามแนวชายฝั่งทะเลสาบลำปำ
ตั้งแต่พื้นที่บ้านปากประตำบลพนังตุงอำเภอควนขนุนพัทลุงไปถึงปากคลองลำปำนะ
ชาวบ้านในระแวกแถวนี้บอกว่ามีคนจับจองซังรายใหญ่ในเขตตำบลลำปัง
ลำปำอยู่ประมาณเจ็ดรายนี่ฮะ เฉพาะแถวเนี้ยห่างจากชายฝั่งห้าร้อยเมตรเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
มีคนที่ทำเป็นซังอยู่เจ็ดราย
มีชาวประมงคนหนึ่งมีอาชีพวางอวนจับปลาในทะเลสาบลำปัม
บอกว่าปัญหาซังสำหรับวางไซดักปลาดักกุ้งเนี่ย
มันเป็นปัญหามายาวนานแล้วยืดเยื้อด้วย
ชาวประมงที่ไปวางอวนทอดแหจับกุ้งในแม่น้ำเนี่ยนะ
กุ้งแม่น้ำอะไรพวกนี้เนี่ยแล้วไปเข้าเขตพื้นที่ซังที่เขาจับจองเอาไว้เนี่ย
จะเข้าไม่ได้เลยนะครับเข้าไปไม่ได้เลย
ใครเข้าไปนะถูกไล่ออกมาหมดถูกคมคู่ตลอด
จนต้องไปหาวางอวนใกล้ๆชายฝั่งเพราะไม่สามารถทำอะไรได้
เข้าไปในพื้นที่ของเขาเขาไม่ให้เข้านะ
เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่รับผิดชอบดูแลพื้นที่แถวนี้นะ
การทำประมงพื้นบ้านอะไรพวกนี้นะ ก็ไม่เคยมาดูแล
ปล่อยให้คนที่เขาเนี่ยมีกำลังหน่อยก็ไปจับจองพื้นที่ทำเป็นทะเลสาบ
เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลของตัวเองกันเป็นจำนวนมากเยอะแยะไปหมด
ถึงบางบางเจ้าก็ว่าง
ก็ มันต้นกระต๊อบเล็กน้อยนะ
ก็ไม่ได้ มีหลายเจ้าไหมมีของใครบ้างนี่เรารู้ไหม ไล่ไล่เจ้า ที่ผ่านมามันมีปัญหาบ่อยไหมครับถ้าเราไปวางใกล้ๆเขาเนี่ย เลื่อยกับ เลื่อย
ครับ แต่ส่วนมากเราจะไม่กล้าไปเลย
ก็ทุกเลย กับอันให้ตึงปลาบุงเขาก็เห็นดู